เรื่องของพ่อทะเลาะกับลูก
เพราะว่าลูกขี้เมาแล้วก็ขอเงินพ่อเพื่อเอาไปซื้อเหล้าต่อ
ปรากฏว่าพ่อไม่ให้นะครับลูกท้าตีท้าต่อยกับพ่อเลย
เพื่อนบ้านมาเห็นก็เลยแยกทั้งคู่
บอกเป็นพ่อลูกกันอย่าทะเลาะกันนะฮะ
พอแยกไปแล้วสักพักนะครับปรากฏว่ามาพบอีกที
พบลูกชายกลายเป็นศพอยู่กลางซอย
ตำรวจก็คาดว่าหลังจากเพื่อนบ้านมาแยกพ่อลูกคู่นี้

ปรากฏว่าเขามาเจอหน้ากันอีกทะเลาะกันอีก
และพ่อน่าจะฆ่าลูกชายแท้เลยนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรประการพร้อมกู้ภัย
ลงพื้นที่ซอยแพร่กษาแปดจังหวัดสมุทรปราการ
หลังพบนายจักรีเงินวิลัยอายุ ยี่สิบแปด ปีเสียชีวิต
สภาพนี้มีบาดแผลลักษณะคล้ายถูกกระแทกด้วยของแข็งนะครับ

น่าจะเป็นนายศักดิ์เงินวิไลอายุห้าสิบปี
พ่อแท้ของนายจักรีนี่แหละครับ
ซึ่งพักอยู่ห้องเช่าห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สามสิบ เมตร
หลังก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
โดยนายอังกูลนินินรัฐนะครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านเป็นเพื่อนบ้านนี่แหละฮะ

นายจักรีลูกชายซึ่งอยู่ในอาการคล้ายคนเมา
ได้เข้ามาหาผู้เป็นพ่อเพื่อจะขอเงินไปซื้อเหล้า
บอกพ่อขอเงินซื้อเหล้าจะเอาไปกินต่อ
แต่ผู้เป็นพ่อไม่ให้นะครับ
ก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงท้าตีท้าต่อย
แล้วท้ายที่สุดพ่อลูกคู่นี้ก็ชกกันเองนะครับ
เขานอนอยู่ในบ้านพ่อเขาไปซื้อไข่มาทอดกินข้าวครับซื้อไข่มาทอดกินข้าวแล้วเนี่ยเขาก็ไปท้าพ่อเขาบอกว่า ต่อย ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย
เป็นพ่อนะไม่กลัวบาปเหรอเขาบอกไม่สนหรอกแต่เราอะความรักน้องบอกเออเราก็บอกพอแล้วพอแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามไงคือเขาต่อยพ่อห้าม

ก็ไม่รู้จะทำไงก็เดินออกมาก็มายังไงกันก็ไม่รู้

ใช่ครับตรงนี้แล้วผมก็พอได้รถหวอมา

ด้านภรรยาของนายจักรีผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะฮะ
ก่อนหน้านี้นายจักรีทำงานเป็นช่างเชื่อม
แล้วก็ได้ลาออกมาเกือบ๑เดือนแล้วนะครับ

พอเมาทีไรก็มักจะทำร้ายร่างกายของภรรยาเหมือนกัน

แล้วก็ชอบมีปากเสียงกับผู้เป็นพ่อบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะในช่วงเมานะฮะจะแบบว่าโอ้อารวาสรุนแรงนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าหลังทั้งคู่ได้แยกย้ายกันไป
ในการวิวาดกันครั้งแรกชกกันครั้งแรกระหว่างพ่อลูกเนี่ยนะครับ
สุดท้ายก็กลับมามีเรื่องชกต่อยกันอีกครั้ง

และผู้เป็นพ่อนั้นน่าจะพลั้งมือทำร้ายลูกจนเสียชีวิตครับ